อีกคนรอลุ้นมากเลยนะคะสำหรับสาวแพนเค้กนานทีจะมีช็อตหวาน
แบบที่คุณแม่ไม่ได้อยู่ร่วมเฟรมด้วยนะคะ
สำหรับสารวัตรหมีกับแพนเค้กจุ๊บเข้าไปฟอดใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่าดอกไม้อีกนะ
ดอกไม้ว่าใหญ่แล้วแต่จุ๊บเนี่ยโคตรใหญ่กว่า

แล้วก็โพสต์ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่เป็นภาพหอมแก้มเนาะ
หวานเวอร์เบอร์แปดขนาดนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้หรือเปล่า

ค่ะแล้วก็มีแบบหลายคนเข้ามาแบบ

ค่ะก็ต้องเรียนให้จบก่อน

ก็เลยมีอะไรหลายอย่างที่โฟกัสกัน
นานทีเปิดก็แบบชุดใหญ่อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ

ส่วนเรื่องกระแสข่าวที่มีคนนำภาพมาแชร์นะคะ
เจ้าตัวชี้แจงว่ามีโอกาสทำมาร่วมปีนึงแล้วค่ะ

มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของหน่วยงานของชาติ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีให้กับชีวิตเธอนะคะ
จริงในฐานะที่เหมือนกับว่าช่วยกระจายข่าว
ช่วยบอกต่อเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่าง
ที่ให้ประชาชนได้เข้าใจเข้าถึงมากขึ้น

แต่อาจจะแบบคนอาจจะเพิ่งมาอาจจะไม่รู้เท่านั้นเอง
สืบค้นประวัติได้เขาทำมาเป็นปีแล้วนะจ๊ะ
ไม่ได้เพิ่งมีสิทธิพิเศษอะไรทั้งนั้นแหละ
ทำในฐานะประชาชนคนหนึ่ง